วันเสาร์ที่จะถึงนี้ก็เป็นวันเด็กแห่งชาติแล้วนะครับ
ในช่วงนี้หลายหน่วยงานก็เตรียมความพร้อมให้กับเด็กนะครับ
และเมื่อเช้านี้ทางกระทรวงศึกษาธิการนำเด็กเจ็ดร้อยกว่าคน
เข้าพบนายยกรัฐมนตรีที่ธรรมเนียบรัฐบาล

ยกก็ให้โอวาสอย่างแข็งขันเลยนะครับ
รวมถึงสอนท่าระเบียบวินัยแบบทหารให้ดูด้วย
คือแบบเคาะเท้าอย่างนี้เลย ใช่ฮะ

เพราะว่าเมื่อเช้านี้นายแพทย์ธิรเกียจเจริญเศรษฐศิลป์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำคณะเด็กและเยาวชนดีเด่น
ที่มีความประพฤติดีเรียนดีมีคุณธรรมจริยธรรมซื่อสัตว
ขยันประหยัดกระตันยูอุทิศตนเพื่อส่วนรวม
และเป็นเด็กเยาวชนที่ทำชื่อเสียงให้แก่ประเทศชาติ
รวมทั้งสิ้น เจ็ดร้อยแปดสิบห้า คน
นี่น้องคนเก่งทุกคนเลยนะครับ
เข้าเยี่ยมคารวะนายกรัฐมนตรีเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
โดยนายกรัฐมนตรีให้โอวาสแก่เด็ก
บอกว่าเด็กยุคนี้เติบโตในยุคที่มีความเปลี่ยนแปลงมากมาย

สี่จุดศูนย์ คือทุกอย่างมันรวดเร็วฉับพลันไปหมด

ดังนั้นต้องเรียนรู้เท่าทัน

รู้เท่าทันที่จะอยู่ในสังคมอนาคต

เด็กและเยาวชนหลายรุ่นถือว่ามีคุณภาพโดดเด่น
ได้รับการยอมรับจากนานาชาติ
ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการพัฒนาต่อเนื่องในทุกด้าน
รวมไปถึงเรื่องการเมืองด้วย
ฟังเสียงนายกรัฐมนตรีมอบโอวาทแก่เด็กครับ
เป็นคนรุ่นใหม่ เพื่อจะสอดคล้องกับการเป็นประชาธิปไตยใน
เราต้องมีการพัฒนาทุกๆด้านนะเราก็ไม่ได้รังเกียจอย่าไปรังเกียจ
เรื่องการเมืองต่างๆวันหน้าเราเราเนี่ยแหละคือการเมืองประชาชนทุกคนนะ
ส่วนร่วมในการเมืองอยู่แล้วก็คือเรื่องของการเลือกตั้งนะครับ ก็ผมก็อยากให้ในรัฐ
บาลที่เข้มแข็งมีธรรมาภิบาลนะครับ
นักการเมืองดีๆก็มีอยู่นะครับ เราก็จำเป็นต้องสร้างนักการเมืองรุ่นใหม่เพราะรุ่นเก่าๆก็อายุก็มาก มากแล้วบ้างนะครับ พอเสร็จสิ้นการให้โอวาทตัวแทนเด็กและ เยาวชน ครับ

คุณครูตู่มาแล้วจ้า

ครูตู่บอกอ้าวยืนเวลายืนเนี่ยอย่ายืนเอียงอย่า
ยืนแบบโอ้โห ยืนให้มันตรงให้มันแข็งขัน

ใช่ไม่งั้นยืนหมดอะไรตายอยากเนี่ย

การไหว้ที่สุภาพให้เพราะว่าอยากให้เด็กเนี่ย

ทางด้านวัฒนธรรมแล้วก็สังคมที่ถูกต้อง

ดูสิ นี่ เด็ก ผู้หญิงก็เหมือนกัน

แล้วนะฮะแล้วก็นายกก็ให้โอวาทแล้วนะครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นใคร เดี๋ยวก่อน จะเห็นว่า

คือนายกรัฐมนตรีเดินออกจากการให้โอวาส

นายกรัฐมนตรีเดินมา
แล้วก็บอกว่าถ้าใครจะถามอะไรผม

คือบอกคนติดตามเอายกมาสิบอกให้ยกมาเอาเร็ว

แล้วก็ยกตัวสแตนดี้แบบนี้มา
แล้วก็พูดกับผู้สื่อข่าวที่รอทำข่าวอยู่ตรงนี้นะ

บอกว่าใครจะถามปัญหาการเมืองหรือความขัดแย้ง

แล้วเขาจะตอบไหมอะ
นี่แหละก็กลายเป็นสตันดี้

ไม่ถามหลังจากนี้ผู้สื่อข่าวไปถ่ายรูปด้วย
แน่นอนคุณไม่ใช่มีสแตนดี้ตัวเดียว
ผมเห็นสองตัว ตัวนี้เนี่ยยืนแบบเอียงข้างนิดนึงเหมือนจะจับ เหมือนจะจับไม้จับมือ แต่เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่ง จริงเหรอ อ่านี่ยืนจับมือใช่
อาจจะไม่เห็นในนี้มีอีกตัวหนึ่งยืนหน้าตรง

ส่วนนายกตัวจริงใส่ชุดข้าราชการก็เดินขึ้นตึกไปเลยไม่ตอบคำถามสื่อ